คุณผู้ชมที่สงขราผู้หญิงคนหนึ่งเขาแอบไปรู้ว่า
มีไอซ์ไปซุกในระแวกบ้านเขา
ของขบวนการค้ายาเธอก็ไปทำลาย

ทำร้ายเธอเผาเธอทั้งเป็น
แต่เธอไม่ตายแต่อาการก็ปางตาย

ทั้งตัวแบบนี้ตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลและรู้ตัว
รู้บ่อแสของแก๊งค้ายาแก๊งนี้แล้วนะครับ
สงขราครับผู้หญิงคนนี้ถูกรุมซ้อม
เพราะไปรู้เห็นเรื่องของยาเสพติด
สร้างความโกรธแค้นให้กับแก๊งค้ายาเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตีสองของคืนวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งมันเกิดในขนำอยู่ภายในซอย
ถนนสายบ้านต้นหยี
ตำบลท่าช้างอำเภอบังกล่ำที่สงขรา

คนเจ็บคือนางมาลัยชุมประมาณอายุห้าสิบปี

ตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ยังไม่สามารถให้การได้เพราะไฟเผาทั้งตัว
ผู้พองเต็มไปหมดยังอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ร่างกายมีรอยการถูกซ้อมด้วย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านโคกเมา
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ขนำสภาพเก่ามาก
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ยากจน
ขนำอันนี้มันก็ไม่ได้ แค่จะบังลมบังฝนบังแดดอะไรไม่ได้ครับ
มันมุงด้วยสังกษีแล้วก็มีร่องรอยถูกเพลิงไหม้อยู่ในขนำด้วย
ที่นอนหมอนมุ้งเสื้อผ้าเสื้อผ่อนภายในลกรุงรัง
ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ยครับดูสิโดนเผาแบบนี้
แต่ว่าจากการสอบถามชาวบ้านกลับพบพิรุษ
ทุกคนปฏิเสธว่าไม่มีอะไรไม่มีใครทำอะไรนี่
ไม่มีใครเผากันไม่มีปฏิเสธปฏิเสธหมดเลย

สิคะเนี่ยฮะเละเทะไปหมดเลย
ชาวบ้านบางคนที่พอจะทราบอยู่บ้างก็ยืนยันว่ามันเกิดจริง

คืนวันที่เกิดเหตุตีสองเนี่ยได้ยินเสียงคนทะเลาะกันมาจากขนำอันนี้

นางมาลัยนะถูกซ้อมถูกเผานะวิ่งหนีตายออกมาจากขนำครับ

ชาวบ้านคนหนึ่งเขาเห็นมาตอนหกโมงเช้า
ออกมาเห็นโอ้โหนอนร้องเจ็บปวดด้วยความทุกข์ทรมานครับ
บาดแผลไฟไหม้ทั้งตัวก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็ตลกกับแม่ มันยังมาเลยวิบวับวิบวับ อันที่ว่าลุงมันก็จะเดินแหละอาปวดอากองไหลไหลตั้งของกับมัน แล้วแกแกเก็บของเก่าอะครับ อะไรก็ได้แต่ตับเดียวก็คือ
นี่เอาจริงคุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะงง
เอ๊ะแล้วนักข่าวไปถ่ายอะไรมามันมีแต่ดินมีแต่ย่า
ไม่เห็นมีอะไรเลยคืออันนี้คือต้องแอบถ่าย
แล้วเราเอาเสียงชาวบ้านที่เขาพอที่จะเล่าให้ฟังได้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนนี้คือคนเจ็บคุณผู้ชมสภาพนี้
คนเจ็บเขาเป็นคนแบบเก็บของเก่าอะ
อยู่แบบอนาถาในขนำนั้นคุณผู้ชมนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจได้รับแจ้งจากโรงพยาบาล
ตอนแปดโมงเช้าของเมื่อวานได้ยินเสียง
ได้มีการเดินทางไปดูคนเจ็บที่โรงพยาบาล
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะสอบปากคำได้
เนื่องจากว่าตอนนี้คนไข้อยู่ในห้องปลอดเชื้อ
รวมทั้งลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุแล้ว
ก็รู้ตัวแล้วว่าคนก่อเหตุน่าจะมีสักประมาณสี่ถึง

สาเหตุก็เป็นเรื่องของยาเสพติด
ก็มีนายแอดนางแหละนายเป้ในแบงค์

แล้วก็มีแบบสามีภรรยากันด้วยเป็นแก๊งเดียวกันห้าคน
ทีนี้ส่วนสาเหตุที่นางมาลัยถูกซ้อมและถูกเผาเนี่ยนะ
มีรายงานบอกว่าเรื่องของยา
เนื่องจากว่านางมาลัยไปรู้ว่ามีการเอาไอซ์ไปซุกซ่อนแถวบ้าน
เตรียมขายต่อ นางมาลัยเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องนี้ก็เลยแอบ
เอาไอซ์ที่เห็นเนี่ยน้ำหนักสามขีดนะคุณผู้ชมย้ำว่าสามขีดนะฮะ
ไปทำลายทิ้งด้วยการละลายน้ำแบบนี้
ละลายน้ำทิ้งโอ้โหพอกลุ่มนั้นรู้โกรธมากมันเงินทั้งนั้น
โกรธแค้นนะฮะก็เลยลุมมาที่ขนำไปซ้อม
ต้องการให้นางมาลัยชดใช้แต่ว่าด้วยความที่ก็ยากจนอยู่แล้ว
ของเก่าไม่มีเงินชดใช้นะฮะแต่ถ้าว่าคนร้ายก็คงจะเมามาด้วย
ก็เลยเอาน้ำมันราดไปจุดไฟเผานางมาลัยทั้งเป็นอย่างทรมาน
แต่นางมาลัยก็ไม่ตายวิ่งหนีตายออกมาแล้วก็จนมีคนไปช่วย
แล้วก็ค่อนข้างจะน่าเวทนามากทีเดียวคุณผู้ชม
ขอให้จับแก๊งนี้ให้ได้ทีเถอะ
นี่นางมาลัยก็ฐานะยากจนคือจริงมีลูกสี่คน
แต่ลูกก็แยกย้ายไปมีครอบครัวแล้วก็ทิ้งให้หลานอยู่กับนางมาลัย
สามีนางมาลัยก็ติดโดนคดีเรื่องยาเสพติด
แล้วพอมายิ่งมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก ก็ซ้ำเติมไปอีก